ไม่จับแต่ว่าก็ต้องจับเพราะว่ากู้ภัยเป็นกู้ภัยต้องจับงูให้ได้

กู้ภัยเดินทางมาจับงูความยาวกว่าสามเมตร
พอจับได้แล้วงูกลับมารัดแขนกู้ภัยซะแน่นเลย โอ้ย
แต่ว่าสุดท้ายก็ช่วยเจ้างูแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปได้นะคะ
งูตัวนี้อยู่ที่จังหวัดกระบี่เขาเลื้อยข้ามถนนมานะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะเป็นมูลนิธิประชาสันติศุกร์
ก็รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีงูเลื้อยข้ามถนน
และก็กำลังเข้าไปในร้านกาแฟ
เจ้าหน้าที่ก็ไปเจอเลยนะคะเจองูเหลือมขนาดใหญ่นอนขดอยู่
พอนอนขดแบบนี้เจ้าหน้าที่ใช้เชือกคล้องคอและจับออกมาจากพงหญ้า
ระหว่างนั้นงูเหลือมค่ะรัดเข้าไปเลยที่แขน
เจ้าหน้าที่ก็พยายามสะบัดหลายครั้งแต่ว่าไม่หลุดนะคะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่อีกหนึ่งท่านจะมาช่วยคลายตัวงู
แล้วก็ดึงออกไปได้วัดความยาวไม่มากไม่น้อยสามเมตรห้าสิบเซนติเมตร
น้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัมเนี่ย โอ้เนี่ยต้องรีบต้องรีบง้างให้ตัวเขาออกนะ
ใช่ค่ะต้องไปกันหลายคนนะคะแล้วก็ต้องมีวิธีจับนะคะ
หลังจากนั้นก็จับใส่กระสอบแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้สำเร็จนะคะ
สำหรับงูตัวนี้เลื้อยข้ามถนนมาโดยมีรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปผ่านมา
ชะลอให้งูเลื้อยข้ามไป ก่อนที่เล่าไปแล้ว ครับ
จะเลื้อยเข้าไปในร้านกาแฟค่ะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า
งูตัวนี้น่าจะออกไปหาสัตว์เล็กสัตว์น้อยบริเวณนั้นนะคะ
เนื่องจากฝั่งฝั่งตรงข้ามเป็นป่ารก
มีการปรับพื้นที่เพื่อเตรียมสร้างอาคารพาณิชย์
ทำให้งูออกมาหากินบริเวณใกล้เคียงเยอะมาก
วันที่ผ่านมาจับได้ทั้งงูเหลือมทั้งงูเห่า
ได้มาสามตัวเขาบอกแบบนี้ที่นี่นะฮะ